เพราะรักมันมาพร้อมกับความทุกข์

คนที่บ้านส่งไลน์มาหาหนูเลยว่ามีต้น

ใช่ คนที่บ้านก็นึกว่าแบบ
ใครส่งดอกกุหลาบมาให้อ๋อรายการค่ะ
จี้หล่อนเอาดอกกุหลาบดอกมันเลอไปอยู่บนหัวหล่อน

วันนี้หนูเห็นแม่หนูตลาด
คือใครว่าคนไทยซบซาดูเห็นตลาด

บอกว่าไงรู้ไหมวันวาเลนไทยแปลก
เป็นวันที่จะเสียเงินทางออนไลน์เยอะที่สุด

อืมเออเออแบบ

ให้โอนเงินให้ซื้อของให้ลงทุนอะไรอย่างนี้

หนึ่งคือเป็นสาวอะไม่
สองคือยังสูงวัยแล้วก็มีหน้าที่การงาน

แต่ฉันก็โดนนี่โดนหลอกขายของนะ
ขายของมันปกติอย่างน้อยมันก็ยังได้ของ
แล้วก็โอนเราก็ไม่รู้นะเราก็สั่งหลายอย่าง

ไอ้โรแมนสแกรมวันนี้คุณดูจริง

ทุกคนอุ้ยคนนั้นคู่นั้นก็เป็นอย่างนี้คู่นั้นก็เป็นอย่างนั้น

แล้วมันมีวันนี้คนเรามันเหงาปุ๊บ

เธอเห็นรูปนั้นยังวันวาเลนไทย

วันนี้เป็นวันทำเงินนะจ๊ะเพื่อนทำธุรกิจโรงแรมประเภทนี้

ไม่เป็นไรถือว่าถูกที่ถูกทางเลย

สงสารชาวภาคเหนือมากลำปางเชียงใหม่ โอ้หนูสงสารแม่
เชื่อไหมว่าไงเขาบอกว่าแค่คุณวันนี้ตัวเครื่องบินเชียงใหม่ไม่ได้ถูกนะ
แต่คนเป้าหมายคือไปเชียงใหม่กันเยอะแต่ลงไปปุ๊บเจอฝุ่นปุ๊บไม่สบายกันเลยนะ
ใช่คือแปรปรวนเยอะจริงหนูกำลังจะเล่นมุกว่าคำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
ของเราอะการเผาป่าดีขึ้น มาก แต่ขณะเดียวกันวันนี้เราไม่สามารถประเทศเพื่อนบ้านได้ ดีขึ้นมาก
ใช่ค่ะ คือตอนนี้เขาบอกว่า อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย ควบคุมไม่ได้เนอะ
ความกดอากาศสูงกำลังแรงจากจีนมันจะลงมาปกคลุมอีสาน
แล้วก็จะแผ่มาปกคลุมอื่นในระยะถัดไปแปลว่าอุณหภูมิจะลดลง
ถ้าอุณหภูมิลดลง คือ ฝุ่นจะมาใช่เมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิลดอากาศหนาวฝุ่นมันก็จะมาค่ะ ฝุ่นจะมา
แล้วเขาบอกว่าที่อีสานเนี่ยนอกจากฝุ่นแล้วคือตอนนี้อากาศบ้านเรามันร้อน
พอเจอเย็นปุ๊บเกิดอะไรคะฝนค่ะฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งด้วย
แต่ให้ระวังฟ้าผ่าค่ะเพราะว่ามันเป็นฝนแบบฝนฟ้าขนองอะค่ะ
อย่าไปอยู่ที่โล่งแจ้งอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ป้ายโฆษณาหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะคะ
เกษตรกรเองก็ต้องป้องกันระวังความเสียหายเหมือนกันรวมถึงดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
เพราะว่าคือต้องทำงานกลางแจ้งตลอดถูกไหมคะดูแลผืดผักผืดสวนผืดไร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยเพราะว่าฝุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนัก
อีสานเนี่ยมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันปานกลางถึงมากเพราะว่าการระบายอากาศมันระบายได้ไม่ค่อยดี
ภาคอื่นอื่นฝุ่นละอองสะสมอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะแต่เชียงใหม่ที่พี่มดบอกอะค่ะ
คือตอนเช้าเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นนะคะมีลมพัดระบายในตัวเมือง
แต่ฝุ่นควันจากไฟป่าที่เกิดจากทางใต้เนี่ยกระแสลมมันพัดเข้ามาค่ะ
เข้ามาในตัวเมืองแล้วมันก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะขมุกขมัวไปทั้งเมืองเลยนะคะ
ที่เกินมาตรฐานเนี่ยมีอยู่ สาม จุดด้วยกันคือที่บนดอยสุเทพศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่
คุณภาพขึ้นมาติดท็อปทรีคืออยู่ที่สามอากาศแย่ของโลกแล้ว
อันดับสามของโลกที่อากาศแย่ที่สุด
ใช่ค่ะซึ่งหมอกควันแล้วก็ไฟป่าเนี่ยที่พยาวก็เกิดอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลกระทบไปทั่วบริเวณคือมันมีไฟป่าเกิดขึ้นที่พยาว
แล้วตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งทำงานกันอย่างหนักแข่งกับเวลาด้วย
มีการระดมกำลังพลจิตอาสาสกัดดับไฟป่าแต่ว่า คือพออากาศแห้ง
มีเชื้อเพลิงก็คือต้นไม้แล้วก็มีลมแรงอะค่ะมันเป็นปัจจัยเสริมทั้งนั้นเลยที่ทำให้ไฟป่าเนี่ย
มันลุกลุกลามเร็วแล้วก็ห่มไหม้รุนแรงนะคะเจ้าหน้าที่เองก็ต้องทำงานไปด้วย
แล้วก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยของชีวิตไปด้วย
มันก็ยิ่งทำให้ฝุ่นควันต่างมันก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าสภาพอากาศ โดยทั่วไปของพะเยาอะค่ะ ถูกปกคลุมด้วย ควันไฟแบบนี้เลย โอ้โห ดูคุณ อุ้ยนี่ถ้าไม่ใช่นี่ถ้าไม่ใช่ควันนี่ถ้าเป็นหมอกคือสวยเนาะ นี่มันคือ ควันไง อืม แต่นี่มัน คือควันพี่ ค่ะแต่มันเป็นควัน ซึ่ง ชาวพะเยาตอนนี้เนี่ยป่วยทั้งเป็นหวัด ทั้งไอคัดจมูกน้ำมูกไหลแสบคอแสบตากันโอ้โหเพียบเลยนะคะอืม
แล้วก็ตอนนี้คือไม่รู้จะหายใจกันยังไงเพราะว่ามันควันพิษอะ
บ้านจะเป็นไงบ้างแองจี้ คาร์บอนไดออกไซด์อะค่ะ ก็ก็เครื่อง ป่วยไหมแล้วก็เครื่องที่เขากรองอากาศอะขึ้นสี่ร้อยทุกเครื่อง สามร้อยกว่า ป่วย อือหือสูง
คิดดูนะว่าเขาบอกว่าวันนี้ปัญหาฝุ่นพิษวันนี้ใครก็แล้วแต่จะเข้ามา

เพราะว่าโดยเฉพาะพี่น้องภาคเหนือลำบากไหมล่ะ
ลำบากมากแม่แล้วสงสารคือคนเข้าโรงพยาบาลเยอะมากเลยตอนนี้
อยากให้ อยากให้แก้ไขแบบจริงจังไม่สงสารใช่
วันนี้มันลามไปถึงมะเร็งปอดกันแล้ว

เป็นไวขึ้นนะมันเข้าไปสะสม
แล้วมันคือสิ่งที่เราหายใจเข้าไปทุกวันแล้วเรามองไม่เห็น
ใช่อืมนี่คุณผู้ชมส่งมาบอกนะคะว่าที่อำเภอลีจังหวัดลำพูนก็มีไฟป่าเหมือนกัน
ลำพูนก็หนักเหมือนกันตอนนี้ ละรอบเลยคือทั้ง ไฟป่ามนุษย์หรือไฟป่า

เก็บเห็ดใช่ไหมแล้วก็เตรียมเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกอะไรต่าง

เดิมของเขา ไม่ชาวบ้านเขาก็ตอบว่ามันคือวิธีบรรพบรุษของเขา
เขาก็บอกว่าโอเคเขาจะไปเอาที่ไหนเอารถไถที่ไหน
ค่าจ้างรถไถเขาก็ไม่มีค่าน้ำมันเขาก็ไม่มี
เขาจะไปเอาเงินที่ไหนเขาก็ตอบมาแต่คราวนี้วันนี้ปัญหาส่วนรวมมันเกิดขึ้นแล้ว
คือจริงปัญหานี้เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขมามานานแล้ว
เพราะว่าเรื่องเผาป่ามันมีเป็นฤดูกาลเลยถูกป่ะคะ
ก็คือช่วงต้นปีแบบนี้แล้วมันก็เกิดซ้ำซากมาตลอดเวลา
ซึ่งจริงถามว่าต้นต่อของปัญหาเนี่ย
ว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานก็รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
คือถ้าสมมุติไปไล่ไปไล่จับคนที่เผาแบบเผาไล่เผาพื้นที่ของเขาเนี่ย
มันก็ปลายทางเพราะว่าอย่างที่มิ้นเคยไปสัมภาษณ์เขาก็บอกว่า
คือมันไถกลบอะได้แต่เงินอะไถกลบทีมันไม่ใช่ถูกนะมันเป็นแสน
เขาบอกเขาไม่มีเงินเงินเขาหมดไปกับการซื้อต้นทุนมาลงทุนเพื่อเพาะปลูกหมดแล้ว เฉพาะปุ๋ยอย่างเดียวเขาก็ตาย
แล้วกว่าจะไถกลบเสร็จระยะเวลาไม่ได้อีกเงินก็ไม่มีอีก
คือมันก็ต้องวิธีนี้ที่มันง่ายที่สุดเร็วที่สุดแล้วเขาก็สามารถที่จะทำกินต่อได้

อุ้ยโจทย์นี้ยากจังเลยค่ะต้องฝากรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะคะ
คือเอาง่ายวันนี้ รัฐบาลหรือรัฐบาลไม่รู้แหละ
แต่วันนี้คือคนที่อาสาที่จะเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคุณต้องดูเรื่องนี้ด้วย

เรื่องนี้ด้วยแล้วก็เรื่องโรงพยาบาลการรักษา
โรงพยาบาลเดี๋ยวนโยบายหลายๆพรรคก็จะรักษามะเร็งฟรีแล้ว
มันเพิ่งมีนะลูกเหมือนประมาณว่าแสดงว่าเราอย่าดีใจ

เมื่อก่อนมะเร็งมันเป็นยากถูกต้องไหม
กลายเป็นว่าถ้ารักษามะเร็งฟรีคือเราเป็นมะเร็งกันง่ายขึ้น

ชนว่าเอาล่ะเราจะต้องเอาอากาศบริสุทธิ์คืนสู่

แล้ว เพราะว่าตอนเช้าเพื่อนก็ที่อยู่ลำปาง

แล้วก็เครื่องปรับอากาศเครื่องกรองอากาศยี่ห้อ
ดีอะไรเต็มเขาซื้อบริจาคกันเต็มมาสี่ร้อยห้าร้อยขึ้น เนี่ยอยู่ๆก็นึก อีกอย่างหนึ่งเครื่องฟอกอากาศของคุณ

ว่าเปลี่ยนไส้กรองหรือเปล่าเพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยนไส้กรองเนี่ย
อกาสที่มันจะสะสมเท่ากับเราเอาเชื้อโรคเข้าตัวเราอีกนะ
ว่าอันดับแรกนะรัฐบาลแจกเครื่องกองอากาศให้ชาวบ้านบ้านละหลังก่อนดีกว่า

ใช่แจกเครื่องกองอากาศเลยเพราะตอนนี้มันไปแก้ต้นทางลำบากแล้วมันใช้เวลานาน
เอาสุขภาพประชาชนก่อนแจกเครื่องกรองอากาศบ้านละหลังไปเลยค่ะ จริงๆอืม
ไม่ต้องไปบวกค่าบ้าๆบอๆเยอะ เรารู้มากไปเรารู้มากไป ไม่มันบวกค่าเยอะมันจบที่จริงอะคนทั้งหมู่บ้านควรจะได้อย่างเงี้ยแปลว่าได้

หมู่บ้านที่แบบเป็นบ้านที่สนิทกับผู้ใหญ่ผู้โตอะไรอย่างนี้

สร้างเป็นเครื่องเป็นนโยบายไปเลยดีกว่าขึ้นตึกสูง
จะต้องแบบมีพัดลมหรืออะไรอย่างนี้ไปเลยดีกว่าไหม
เขาบอกการ์ตูนเนี่ยมาก่อนการนะ

หนูว่านึกถึงหนังแบบเมื่อก่อนที่ดูเลยที่เป็นไซไฟ
ที่ว่าเราต้องคนเราต้องหนีไปอยู่ที่อื่น

มันเกิดขึ้นแน่ มันเกิดแน่ๆอยู่แล้ว มันเกิดแน่
แต่มันเมื่อไหร่ ก็ถึงบอกว่าวันหนึ่งอะ
เรายังซื้อน้ำกินเป็นเรื่องเป็นราวได้เลย ใช่

มันไม่แปลกที่วันหนึ่งมนุษย์จะซื้ออากาศดม

ใช่แต่ก่อนทำงาน

จริงกระป๋องละสามร้อยกว่าบาทฟิต

ไม่แน่หรอก มันต้องกลายเป็นเป็นเรื่องจำเป็น
ปัจจัยที่หกที่เจ็ดก็ไม่แน่

เดี๋ยวเราจะกลับมาบรรยากาศวาเลนไทย

ว่าจะเป็นลุงตู่ลุงป้อมวันนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์เลยนะฮะ

พรุ่งนี้เป็นอภิปรายครั้งสุดท้าย

บางทีอาจจะเป็นอภิปรายรัฐมนตรี
คนนี้อาจจะล่มก็ได้อะไป
ปรายนายกอาจจะไม่ล่มก็ได้ถ้าสมมุติ

เป็นหมัดเด็ดแต่ละคนจะเป็นยังไง
ค่ะ สิ่งที่เราจะต้องความสนุกคือจะต้องดูว่าล่มไม่ล่ม
และแน่นอนฮะว่าเดี๋ยวเรากลับมากัน
คุณเบ้นตอนนี้เช็คอินจากประเทศฮ่องกงแล้ว เกาะฮ่องกง
แสดงว่าสามทุ่มครึ่งเดินทางถึงประเทศไทยแน่นอน

เราไปที่ลุงตู่กันก่อนค่ะ
วันวาเลนไทยวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นประธานการประชุมคอรมอทุกวันอังคารอยู่แล้ว
แม่วันนี้เสื้อผ้าสีสดสันสีสันสดใส

ขณะที่คอรมอหลายคนก็พากันสวมเสื้อสีชมพู

รองนายกรัฐมนตรีนะฮะเป็นลากิจนายดอนประมัติวินัยนะครับ
แล้วก็มีคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์ แล้วก็มีคุณสุนทรปางแสงทองรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะฮะ
พี่มดจะเรียกเขาลุงไม่ได้แล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ เรียก พี่ป้อม พี่ป้อม พี่ป้อม
ต้องถ้าสมมุติเปิดดูในไทยรัฐเนี่ยเขาบอกว่าไทยรัฐถึงขนาดต้องทำสกรูปเลยนะฮะ
แฟชั่นป่ะคะ นี่แฟชั่นหนึ่งแล้ววันนี้ที่ลุงป้อมพี่ป้อม
แล้วก็อะไรนะท่าใหม่ใหม่ท่าที่ ตลาดวัยรุ่นล่าสุดเมื่อประมาณ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีเพิ่งอ่านว่าไปร้องทรงอย่างแบดมาจ้ะ นี่ค่ะนี่นะฮะ นี่พี่ป้อมพี่ป้อมของเรา
ไหน เออ อ๋อ I love you. I love you.
แหมถ้าลุงป้อมเผลอแลบลิ้นเนี่ยมันได้เลยนะ แล้วก็วิ้งตาข้างนึงเนาะ
เขาต้องทำอย่างนี้ต้องแลบลิ้นใช่ไหมเหรอ เออแลบลิ้น
อารมณ์ดีเนอะ

นี่ตอนนี้ตอนนี้หนุ่มสูงวัยเป็นที่ฮอตฮิตเนอะ
พร้อมกับไปมอบความรักให้กับชาวกรุงเทพเนื่องในวันวาเลนไทย นะฮะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเพราะต่อไปนี้คุณสามารถติดตามการเมืองได้ทุกวัน
จากไทยรัฐทีวี ในช่วง ใช่แล้ว ในไทยรัฐนิวโชว์
รัฐนิวโชว์จะเป็นช่วงการเมืองเลยหนึ่งชั่วโมงเต็ม
เราจะเราจะติดตามเลยแหละค่ะว่าแบบตอนนี้สีสันเป็นยังไง
เรื่องของพักเรื่องของอะไรคือมีครบเลย
ใช่ทำตัวดีเถอะมีคนตามไปถึงไหนเลยแหละเดี๋ยวนี้นะ

โอ้โหตามหึงเลยท่านเป็นอดีตในตำรวจน่ะ
ทำความดีมาเยอะเนี่ยพอทำความดีเสร็จไปแล้วพอ
หมดหน้าที่คนก็ยังสันเสริญก็เลยบอกว่าใครที่ยังอยู่ก็ทำความดีไป

แต่ขณะเดียวกันวันนี้เขาบอกว่ากรกตแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่เลย
โดยเฉพาะกรุงเทพนี่งงกันเลยนะครับ
คือเรื่องการเขาบอกว่าเวลาที่คิดเนี่ย
เขาจะเอาคิดคือประชากรในแต่ละพื้นที่เนี่ย
เอามาคำนวณเพื่อที่จะได้ปาร์ตี้ลิสต์ถูกต้องไหม ปรากฏว่าจำนวนสสเนี่ย เขาบอกเอาทำไมไปเอาต่างด้าวมานับด้วยล่ะ ไปเอาต่างด้าว คือคนงานต่างด้าว มานับด้วยก็นี่ไงเขาบอกว่า วันนี้การค่ะ อืม มันได้ เหรออันนี้เราคือเราแบบเฮ้ย เลยอะ
กตเนี่ยมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการนำจำนวนราษฎรที่ไม่ใช่สัญชาติไทยก่อน มาคิด คำนวณในจำนวนสส แต่ละที่ที่พึงมีการแบ่งเขตเลือกตั้งหลังที่หลายๆคนก็บอกเออมันแปลกๆไม่ สบายใจมีความเห็นแตกต่างกันไปทั้งจากประชาชนจากพรรคการเมืองนัก วิชาการอืม อืม อืมค่ะอืม
แก้ไขยังไงนะกรกตก็ได้พิจารณาเรื่องนี้ในการประชุมช่วงเช้าอีกครั้งหนึ่ง
จากเมื่อวานนี้ตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะฮะ
โดยกรกตเนี่ยเขามีมติส่งเรื่องดังกล่าวเนี่ย
ไปให้สารรัฐธรรมนูลเนี่ยวินิจฉัยอีกทีแล้วกัน
ว่าจะเอายังไงเพราะบางคนบอกแม่แบ่งเขตก็แปลก
แบ่งเขตใหม่หมดเลยพื้นที่เนี้ยคนไทยมันอยู่แค่นี้

แต่ต่างด้าวไม่น่าเนอะ เลือกตั้งเหรอแม่ ไม่

มีสิไม่เลือกไม่ได้ เออก็เลือกไม่ได้ไง ครับ
ถึงจะอยู่นานถึงจะอะไรก็เหอะไม่ได้
ถ้าคุณไม่ใช่สัญชาติไทยไม่มีทางไม่ได้

ก็ว่ากันไปเดี๋ยวรอทางศาล

มันเป็นช่วงกวาดล้างเว็บพนันออนไลน์ด้วย

ตั้งแต่ตำรวจเนี่ยจับแยม

ต่อมาดิวอลิสราก็มาเปิดถึงสี่บอร์ ค่ะ
สี่บอที่ทำเว็บพนันออนไลน์

ทุกครั้งที่มองกระจกเห็นแผลเป็นเนี่ย

ก็เลยมีการออกมาแฉกันไปนะครับ
วันนี้จริงแล้วอีกสิ่งหนึ่ง
ก็มีการนำไปสู่การ
จับเบนซ์เดมอน ซึ่งขนาดนี้เบนซ์เดมอนก็เดินทางออกจากประเทศไทยไปแต่สิบหกมกราคม ฮ่องกงเนี่ยเราใช้วีซ่าอยู่ได้สามสิบวัน ค่ะ ใช่ไปฮ่องกง

เขาก็กำลังจะเดินทางกลับมาเมืองไทย

ออกจากฮ่องกงทุ่มสี่สิบห้าถึงสุวรรณภูมิสามทุ่มครึ่ง

เขาถึงวันนี้ประเทศไทยเนี่ยสามทุ่มครึ่ง
หลายคนก็จับตามองว่าหลังจากถึงปุ๊บ

เขาจะนำสารเข้าแจ้งบุคคลตามหมายจับ

ต่อไปก็จะส่งตัวให้สอทผู้รับผิดชอบคดีเนี่ย
แล้วก็สอบส่วนเพิ่มเติมแนะ

ก็คิดว่าตำรวจน่าจะไปรอรวบตัวอยู่ที่สนามบิน

บอกเขาจะกลับมามอบตัวแต่ตำรวจไม่ต้องมอบแล้ว

แต่เขากลับมาเพราะเขารู้สึกว่าเขาบริสุทธิ์ใจ

แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยหมายจับของเขาคือร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่น
หรือทำอุบายล่อช่วยประกาศการโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงทางอ้อม
ให้ผู้อื่นเขาเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งไม่ได้รับอนุญาต
อันเนี้ย อันหนึ่ง แต่อันที่หนักๆคือร่วมกันฟอกเงิน ก็คือพนันออนไลน์

ซึ่งคุณชูวิทย์เขาบอกว่าไงรู้ไหมฮะมันแปลกนะฮะ
สรุปแล้วนารีพิฆาต
ทั้งวงการพนันออนไลน์ และวงการ

ซึ่งมีการวันนี้มีคนเอ่ออะไรนะ

ซึ่งวันนี้พบตรถึงขั้นบอกว่าเอ้า มานะ
มานะนายพลหรืออะไรก็แล้วแต่
เขาเป็นถึงอดีตเนี่ยนะอดีตวุฒิ
ไปไหนแล้วเป็นอดีต วุฒิสภา
เดี๋ยวน้องจะต้องมาเล่าเรื่องนี้ว่าผบ ตรผบตรเขาว่ายังไง เดี๋ยวหาก่อนอ่า

ซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยล่าสุดเพจเหยื่อเขาโพสต์ภาพรวมพลคนทำเว็บพนัน
ซึ่งเป็นภาพงานเลี้ยงแห่งหนึ่งมีบุคคลมีชื่อเสียงมาร่วมงานกันด้วย
โดยเพจดังกล่าให้ข้อมูลว่าเป็นภาพที่มีคนดังมากมาย
จำนวนนี้มีสามีของแยมนะฮะธมนพันธ์
อกจากนี้ยังปรากฏคนที่ร่วมเฟรมเป็นสามีของนางเอกดัง

พร้อมให้ข้อมูลอ้างว่าทำเว็บใหญ่ระดับหัว
และยังมีอีกหนึ่งในสี่ของพี่น้องบ่อใบไม้มาร่วมถ่ายภาพด้วย
ที่สำคัญรูปนี้มีนายพลตำรวจคนดังร่วมถ่ายรูปกับกลุ่มนี้ระบุว่าตำรวจท่านนี้เป็นคนดี ขณะเดียวกันแท็กพระรันยูออกมาโพสต์สะเทือนวงการบันเทิงอีกว่าไม่จริงใช่ไหมน้อง มี
คนส่งมาดาราสาวออ่างกับเว็บพนันอันนี้ใครมีข้อมูลบ้างตกใจเลยงง
ชาวเน็ตเลยถามกันว่าเป็นใคร นะฮะ ออ่างนั้นคือใครอะพ่อ
ดาราสาวออ่าง แม่มันลากมาหมดเลยเนอะ
เดี๋ยวหมดเลย เออล่างมาหมดเลยอืม อ๋อ อ๋ออ่าง
ไม่รู้เลยอะ เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวตำรวจเขาแถลงข่าวอยู่แล้ว
แต่อันนี้คือเพจเขาออกมาแฉหมดเลยเพจเหยื่อ ใช่ค่ะ ไม่เอานี้ต่อเลยค่ะกำลัง
คู่นี้มดดำที่ตอนแรกว่าจะรอดเนี่ย นะแต่ขณะเดียวกันวันนี้เอาเรื่องนี้ให้จบก่อน
เกี่ยวกับนายพลจอนะฮะเดี๋ยวใบเตยแมนกับใบเตย
จอจานกับสารวัตรสัวใช่ไหมก็อย่างที่พี่มดบอกว่า
ภายในสิบห้าวันแล้วมารายงาน
เกี่ยวตรงไหนโยงถึงตรงไหนเกี่ยวข้องอะไรยังไง

ซึ่งอันนี้เนี่ยพบตรบอกว่านายกเป็นคนสั่งการลงมาเลย
บอกว่าไปตรวจสอบมาเพราะเรื่องนี้นายกค่อนข้างซีเรียส
ไปเจอใครเจอคนไหนไม่ว่าเขาจะเป็นใครระดับไหน
จะเป็นนายพลจะเป็นอะไรก็ตามแล้วแต่เลยเนี่ย
ถ้าเจอว่าผิดให้ลงโทษอย่างเด็ดขาด
อันนี้คือคำสั่งลงมาจากนายกเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้บังคับการกองโยธาธิการ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีการลงนามในคำสั่ง
ให้พันธุ์ตำรวจโทวัศวรรษหรือสารวัตรสัว
โยธาธิการสองกองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุงเนี่ย
ให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนนะคะ
เพราะถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงถูกไหมคะ
ซึ่งพลตรวจโทจิรพบภูริเดชเนี่ยก็บอกว่า
เรื่องการตรวจสอบเส้นทางการเงินและธุรกิจเครือข่ายของสารวัตรสัว
เบื้องต้นตรวจสอบแล้วพบว่ามีข้อเท็จจริง

ล่าสุดสารวัตรสัวก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะคะ

เขียนข้อความสั้นบอกว่า
ขอบคุณอย่างมากที่ทำการตลาดแบบฟรีให้พวกเรา
โปรดติดตามตอนอ๋อไม่เขาบอกว่าแป๊บนึงนะคะ

ความสุขที่ยั่งยืนมันก็จะเป็นเหมือนแบบ

ขอบคุณมากสำหรับการทำมาร์เก็ตติ้งแบบฟรีให้กับเรา

ปรับข้างพิมพ์ไว้ข้างบน
ใช่ค่ะก็อันนี้เดี๋ยวรอติดตาม
เพราะมินเชื่อว่าคุณชูวิทย์ก็คงไม่ปล่อยเหมือนกัน

นี่ก็คือเรื่องเดี๋ยวเราหลังสามทุ่มครึ่ง

ขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องที่ติดตามกันมานาน

ใช่จริงคนก็ยังถามอยู่นะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว

เพราะว่าล่าสุดที่ข่าวพี่แมนเคลื่อนไหว

ปรากฏว่าก็บอกเอาละถึงเวลาแล้ว
พบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงอย่างชัดเจนเลย
คือวันนี้พันธุ์ตำรวจตรีสุริยานะฮะ

รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
มีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาในคดีดังกล่าว

ฐานความผิดร่วมกันกู้ยืมเงิน

และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จฮะ
ปรากฏวันนี้วันวาเลนไทยพอดีเลย

วันนี้เขามอบหมายให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ
กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ

สองเจ็ดสามทับสองห้าหกห้า นะฮะ

อันนั้นก็เป็นรายละเอียดเดี๋ยวไปดูที่อื่นกัน

ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน

ทีนี้เขาเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหานัดฟังคำสั่งเนี่ยสิบหกมีนาคมนี้

เรื่องการลงทุนเรื่องที่เกี่ยวกับการช่อโกงค่ะ
สำคัญที่สุดคือการชี้แจงเส้นทางการเงิน
คือถ้าคุณสามารถชี้แจงได้ว่าเส้นทางการเงินนี้นี่
มาจากไหนยังไงเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
อันนี้ ถ้าชี้แจงได้ว่าไม่เกี่ยวข้องยังไงก็รอด
แต่ถ้าชี้แจงไม่ได้ไม่ชัดเจน

เพราะว่าเส้นทางการเงินมันคือมันคือหัวใจสำคัญในการมัดตัวค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าประเด็นนี้ที่คุณแมนกับคุณใบเตยโดน
เป็นเพราะว่าเหมือนกับชี้แจงเส้นทางการเงินไม่เคลียร์
ดี เอส ไอ ก็เลยสั่งฟ้อง แปด คน สิบหก มีนาคมนี้ต้องมาฟังคำสั่งฟ้อง
อืม อะ

เดียวกันก็ต้องดูสิบหกใช่ไหมฮะ

มีนาค่ะมีนามีนา ใช่ ยังมีเวลาอีกหนึ่งเดือน

นะฮะ
ฉะนั้นแต่ขณะเดียวกันวันนี้พิงกี้ก็ต้องไปลุ้นนู่นอะสิงหาคม
พิงกี้ก็ออกมาถ่ายก่อนเนอะถ่ายถ่าย ละครก่อน แต่ต้องรายงานตัว
เดือนหรือทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะ ทุกอาทิตย์
ฮะอย่างนี้ก็เป็น ฟอเร็กซ์ ถือเป็นมหากาพย์เลยจริงๆเนาะ

อะมานิดนึงไหนก็จะช่วงท้ายแล้วเนาะ
เป็นช่วงเขาเรียกว่าสุขใจในหมู่แบบชาวบ้านชาวเมืองของพวกเรานะ

คุณแมวกับคุณยุหลายท่านคงคงจะได้ยินข่าวแล้ว เนาะ อ่า

คุณสุเทพพร้อมจิตนะคะหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบสองปีเนาะ
ก็เดินทางมาค่ะ เอ่อทั้งหมดเนี่ยในภาพเนาะ
เดินทั้งสิ้นนะ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรค่ะ
เพื่อมาสู่ขอฝ่ายหญิงก็คือคุณธนภาเขียวอ่อนนะคะ
อายุ ห้าสิบหก ปีค่ะอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนี่เดินมาเนาะ
ล่าสุดค่ะพี่แมวหรือคุณสุเทพเนี่ยนะคะ
ก็เริ่มต้นเลยนะวิ่งมาจากบ้านสะพานวานะ
ตำบลป่าแก่บ่อหินนะคะ

วิ่งมาวิ่งมาเรื่อยเลยค่ะ
จนมาถึงเนี่ยก็มีขบวนกองยาวนำมา

อำเภอก็ต้อนรับนะของชาวอำเภอทุ่งว่าก็ต้อนรับเขานะคะ
ของขบวนเจ้าบ่าวก็เข้าสู่อำเภอทุ่งว่า

ฝ่ายหญิงนี่ดูเขาให้ให้ยืนกันเยอะอย่างนี้
แล้วให้หาเนาะว่าเจ้าสาวเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ

คุณแมวเนี่ยเจ้าบ่าวเนี่ยนะคะก็ถอดหมวกเปิดแมสนะคะ
ชมหน้าก็ยังดูสดใสอยู่นะแล้วก็วิ่ง
แม้ว่าเขาจะวิ่งผ่ากลางแดดมาตั้งหนึ่งเดือนนะคุณ
ทำเอากองเชียร์ก็โหร้องตะโกนไปเลยว่า
ค่ายสตูลค่ายสตูลหล่อมาก

ซึ่งพี่แมวก็มองหาแต่คุณยุนะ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

เกี่ยวกับผัวเมียที่เขาแบบโอ้โหทุเรียนวันนี้คนก็ไปเช็คกันเลยว่า
เกือบครึ่งปีห้าเดือนหกเดือนปรากฏอ้าว ข้างหน้าดีมาก
ข้างหลังทารุณกรรมคนขนาดนี้เลยเหรอทั้งผัวและเมีย
ตอนนี้จริงแล้ว ตอนตำรวจลงแล้วด้วยวันนี้คอมมาโดนี่ลงร้านทุเรียนเลย จริงแล้วเหรอ

ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง
เมื่อวานนี้เราติดตามกันใช่ไหมฮะเกี่ยวกับร้านทุเรียน
คุณหนุ่มกัญชัยก็ได้เล่าไปหมดแล้วรายการคุณหนุ่มก็ได้เอาไปสัมภาษณ์โอ้โห
จับเขาตีตรงอวัยวะเพศแบบว่าไปข่มขืนเขาก่อน
กลับมาจับเขาแก้ผ้า จนเขาแบบแล้วที่สำคัญเขามีลูกแล้วอะ
ค่ะมีสามีมีลูก เขามีลูกมีสามีเขาก็ต้องโทรไปขอความช่วยเหลือมาช่วยหน่อย
ใช่ ท่านก็ตายตายแน่แน่โดนทรมานตายแน่นอน ถึงขั้นบิ๊กโจ๊กนะฮะ อืม
มีคนเนี่ยเอาง่ายนางสาวเอแล้วกัน ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
คือคุณเอกพบเนี่ยผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนำนางสาวเออายุยี่สิบสองปีเนี่ย
ไปร้องกับบิ๊กโจ๊กกรณีถูกสามีเจ้าของร้านทุเรียนเนี่ยตอนแรกข่มขืนก่อน
ข่มขืนปุ๊บก็ถูกภรรยาเจ้าของร้านเนี่ยรุมทำร้ายอีกเมื่อรู้ว่าไปมีอะไรกับ
ไปซ้อมทรมานเท่านั้นไม่พอจับเขาแก้ผ้า
แล้วที่น่าอับอายคือเรื่องรู้ไหมน้องมัดเสาประจานอืม
แถมยังก้อนหัวเขาอีกยกก้อนผมเขาอีก ผู้เสียหายเขามีการแจ้งความ
แต่ปรากฏว่าเขาก็แสดงความว่าเอ้ยเขาเขาโดนทำร้ายอะเขาก็ไปแจ้งความ ค่ะ
แต่สิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรฮะลงบันทึกประจำวัน
ว่าทำร้ายร่างกายแค่นั้น ไม่มีกักขังหน่วงเหนียว แล้วไม่มี
ไม่มีข่มขืนอนาจารย์จ้ะเพราะอะไรเหตุผลเดียว
เนื่องจากร้านทุเรียนนี้เป็นร้านทุเรียนชื่อดังอืม
ปรากฏว่าคนบอกว่าร้านทุเรียนชื่อดังปุ๊บเอ้าไม่ต้องห่วง
ชาวเน็ตเนี่ยยิ่งกว่าตำรวจทุกวันนี้นะครับ
ล่าสุดวันนี้ไม่ต้องสืบกันเยอะเลยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดระยอง
นะฮะสืบสืบภาคสองจังหวัดชนบุรีแล้วก็สืบสวนสภ.ปลวกแดง
สามสิบนาย ลงพื้นที่ร้านทุเรียนนายดำฮะ ค่ะ
หลังจากเจ้าของร้านทุเรียนเนี่ยถูกกล่าวหาว่าหนึ่งข่มขืน
แล้วก็ภรรยาในร้านเนี่ยไปทำร้ายเขาอีกเนาะ
เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนจึงลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็พื้นที่ที่เกิดเหตุภายในร้านเนี่ยนะครับด้านหลังร้านต่อมาเจ้าหน้า
เจ้าของทุเรียนนายดำเนี่ยเขาเดินทางไปที่สพปลวกแดง
นะเพื่อขอเข้ามอบตัวแล้วเขาบอกเขาขอต่อสู้ในชั้นศาลต่อไป
นะฮะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปลวกแดงเปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังไปขอหมายจับเจ้าของร้าน
จึงเดินทางเข้ามามอบตัวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดย แจ้งข้อหา
ฝ่ายสามีข้อหาข่มขืนกระทำชำเรายังมีข้อหาสามีภรรยาพร้อมพวกอีกสี่คนเนี่ย
ข้อหาร่วมกันนวงเหนียวกักขังแล้วก็ร่วมทำอนาจารย์
ยังหนุ่มอยู่เลยนะเจ้าของอะในดำอะ ในดำนี้ยังหนุ่มอยู่เลยนะ นะ
ข้อหาตามนี้แม่งก็ ทั้งหมดนั้นนะฮะ แล้วก็ยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ปรากฏมีคนไปดูกันว่าอ้าวร้านทุเรียนร้านนี้อืมเป็นร้านดังนี่ ใช่
มีการแจกโบนัสพนักงานห้าเดือนหกเดือนนี่ ใจบุญสุนทานสุดอย่างนี้ นะนี่ไง
สุดปังโบนัสห้าเดือนบวกห้าหมื่นบาท ณตอนนั้น มีพนักงานอยู่หลายคนจริงๆ อืมค่ะ
นี่ไงสรุปแล้วยังไงก็
มีทั้งผลไม้ออนไลน์นี่ร้านทุเรียนนายดำโบนัสปีหกห้า
นะฮะห้าเดือนบวกห้าหมื่นมาเลยนะมีไหมโอ้ขายดีเนอะ
นี่แล้วนี่ถ้าโดนเจ้าของทั้งสองคนคือทั้งสามีทั้งภรรยา
โดนแจ้งความทั้งคู่แบบนี้นี่ ลูกน้องอยู่ไง ใช่ จะไปยังไงต่อ
น้ำไปภาพมาไหม เออ อันนี้ที่มามอบตัวที่ ที่ วันนี้เขามามอบตัว
ฟังจากรายการโหนกระแสแล้วเข้าไปขอมอบตัวแล้วขอสู้คดีชั้นศาล
ทั้งสองคนทั้งผัวและเมียถูกต้องไหมฮะ
เสื้อสีขาวนี่น่าจะเป็นภรรยา น่าเป็นภรรยา มาพร้อมทนายขอมอบตัว
ซึ่งที่จริงแล้วตำรวจก็บุกไปแล้วเมื่อเช้านี้ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏไม่เจอเขามามอบตัวซะก่อนแล้ว นะ ค่ะ อืม
ดูเรื่องค่าเหยียบแผ่นดินกันหน่อยดีกว่านะคะ รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬา
เขาบอกว่ามีใช่ไหมคะมีค่ะคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแล้วนะคะ
สำหรับการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวภายในประเทศของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เรียกสั้นว่าค่าเหยียบแผ่นดินนะคะมีผลหนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะ
เขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ยสองช่องทางคือทางอากาศกับทางบกและน้ำ
ทางอากาศจะคิดสามร้อยบาทต่อคนส่วนทางบกกับทางน้ำเนี่ย
คิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคน ใช่แบบ หมายถึงเข้าทางน้ำกับขับ รถเข้ามา
ทางเรือมาทางเรือหรือมาทางรถอะไรอย่างนี้ค่ะก็คือคิดหัวละร้อยห้าสิบบาท
ลงเครื่องมาเนี่ยหัวละสามร้อยบาท อะแต่ถ้าสมมติอย่างเช่น
คนลาวเข้ามาข้ามมาซื้อของฝั่งไทยต้องเสียด้วยทุกครั้งครั้งละร้อยห้าสิบเงี้ยเหรอ
ถ้าข้ามมานี่ไม่แน่ใจเหมือนกันคืออันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องของการแบบมาท่องเที่ยว
อย่างเช่นตามตะเข็บชายแดนอย่างเวียงจันทร์
กับน้องคายเขาติดกันอย่างเงี้ น่าจะแอร์พอร์ตป่ะ
บัตรผ่านทางชั่วคราวถูกไหมแม่ตามตามเขตแดนต่าง
ออกตรงหนองคาย แบบชั่วคราวแบบไปแม่สายไปแม่สอ
อย่างเช่นไปอะไปสามเหลี่ยมทองคำไป แม่สาย มีเวลา นะ
ไปแม่สอดไปหนองคายอะไรอย่างนี้จะต้องเสียไหม
เราว่าน่าจะเก็บที่แอร์พอร์ต หรือ เพราะอันนี้มันมีทั้งทางเรือ
ทางบกและทางอากาศทางอากาศสามร้อยทางเรือทางบกร้อยหนึ่ง
ร้อยห้าสิบค่ะ อืม ร้อยห้าสิบ นี่ไงหรือข้ามไปปลอยเป็ดอย่างเงี้ย
ต้องเสียไหม ไม่เราข้ามไปอะไม่เพราะอันนี้เราเก็บคนที่เข้ามา
เหยียบ เราเป็นเจ้าของ แล้วตอนขากลับเวลาที่เขา
เราเป็นคนในประเทศไม่ต้องเสียสิ หมายถึงคนลาวข้ามมาเรา
คนเขมรเข้ามาบ้านเราอย่างเงี้เสีย เก็บคิดว่าเก็บ
เก็บแน่นอน นะคะ แล้วอย่างค่าถ้าเกิดมาทางอากาศก็น่าจะรวมกับตั๋ว
เครื่องบินที่ต้องชาร์จไปแล้วเหมือนไอ้ค่าภาษี ค่าภาษีสนามบินอยู่ใน
ภาษีอะไรแบบนั้นเขาบอกว่าที่ต้องเก็บค่าเหยียบแผ่นดินเนี่ย
เพราะว่าจะเอามากันเป็นงบใช้ดูแลเยียวยานักท่องเที่ยวเช่น
การเกิดอุบัติเหตุด้านสาธารณสุขกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ให้มีงบในการดูแลแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดจากความเสื่อมโทรมจากการท่องเที่ยว
ให้เป็นทุนหมุนเวียนในการพัฒนาการท่องเที่ยว และก็จะจัดให้มีการประกันภัยแก่
นักท่องเที่ยวต่างชาติระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศด้วย
ก็ดีเหตุผลก็ดีถูกต้องไหม

ทางปฏิบัติต้องดูอีกทีแม่ หลักการกับเหตุผล ใช่
คือถ้าสมมุติว่าเก็บค่าเหยียบแผ่นดินแบบนี้แล้วเนี่ย
ทุนต้องแปลว่าถ้าคุณพูดมาขนาดนี้แปลว่า๑อุบัติเหตุต้องลดลง
คุณต้องมีสวัสดิการสำหรับนักท่องเที่ยวเลยนะเวลาเดินทางเข้ามา
และสามแหล่งท่องเที่ยวบ้านเราต้องไม่เสื่อมโทรมนะคะถ้างั้นน่ะ
เราจะต้องมีเงินที่ไปเออรัฐมนตรีจะต้องมีเงินไปกระจายให้เขาใช่แล้วต้องต้องไม่บอกด้วยว่างบไม่มีหรือว่าเงินขาดหรือขาดทุนอะไรเงี้ยอันงั้นแปลว่าปัญหาเหล่านี้ต้อง ลดลงหรือไม่มีอีกถูก ไหมคะแต่ สรุปแล้วต่อให้เราพูดไปณวันนี้คือเขาเก็บแล้วหนึ่ง มิถุนายน หนึ่งมิถุนายนค่ะ
วันนี้เรามีเพื่อนมาจากเมืองนอกเมืองนาก็ดูนี่คำถามว่า

อาจจะมีหรือเปล่าว่าถ้าคุณมามาพักแบบมาท่องเที่ยว

แต่เช้าเย็นกลับอาจจะไม่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ก็ไม่แน่นะเช้าเย็นกลับมันก็มีบางคนมาแบบ one day trip ไง
มิ้นฉลาดไปหาข้อมูลมา

น้องมิ้นเขาสั่งอะไรเขาทำได้หมดนะคนนี้ คุณผู้ชม
คุณผู้ชมคงจะได้ข่าวในโซเชียลบ้างแล้วเกี่ยวกับปาท่องโก๋เนาะ
คือทุกเช้าเนี่ยตื่นมาเราอยากกินแหละ

หัวหงหัวหินเนี่ยตื่นมาต้องไปหาปลาท่องโก

บอกมันอันตรายในโซเชียลเริ่มลงแล้วนะคะ

เพราะว่าเขาเรียกส่วนผสมในการที่เราใส่ไปในปลาท่องโกะเนี่ยมีผลเนาะ
ทีนี้นะคะนายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์นะคะ
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าอย่างนี้ค่ะ
กรณีที่โซเชียลเนี่ยนะคะ
แชร์ข้อมูลลงไปว่าความกรอบของปลาท่องโกเนี่ยนะคะ
มีสารบอแรกนะแล้วก็ที่สำคัญนอกจากสารบอแรกแล้วเนี่ย
น้ำมันที่ใช้ทอดยังเป็นน้ำมันทอดซ้ำอีกนะคะ
ผู้บริโภคมีความเสี่ยงเป็นอันตรายมาก
ทีนี้พอข่าวนี้เข้าหูกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนาะ
ก็ออกไปสุ่มตัวอย่างเลยคุณผู้ชมค่ะ
เก็บปลาท่องโกนะเก็บเฉพาะในกทมแล้วก็เขตปริมณฑลทั้งสิ้นนะคะ

เขาบอกว่าทดสอบนะด้วยชุดทดสอบบอแรกนะคะ
ไม่พบสารปนเปื้อนบอแรกทุกตัวอย่างค่ะ
แล้วก็ทดสอบโดยการดมนะ ดมปรากฏว่าได้ได้กลิ่นแอมโมเนียนะคะ
อาจจะมาจากอย่างนี้ค่ะแอมโมเนียไบคาร์บอเนตเนี่ยนะคะ

แต่เวลากินก็ได้กลิ่นแล้วแล้วฟินนะเวลาได้

จริงข้างทางอะ ดี เลยอะ นอน อืม ใช่ พูดถูก หน้าโรงเรียนอะ

เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะมันเป็นกลิ่นเฉพาะอย่างนั้นแหละนะคะ
ส่วนการใช้น้ำมันทอดซ้ำเนาะ
สุ่มตัวอย่าง ยี่สิบเอ็ด ตัวอย่างตรวจแล้วนะคะ
ตรวจด้วยชุดตรวจสอบสารโพล่าในน้ำมันทอดซ้ำ
ตรวจสอบไม่พบทุกอย่างค่ะ
นะเนื่องจากว่าปาท่องโก๋เนี่ยนะ
เป็นอาหารที่มีแป้งสูงแป้งมันดูดซับไปแล้วเนาะ
แล้วก็เมื่อมีแป้งเนี่ยนะคะแล้วก็ผ่านกระบวนการทอดโดยน้ำมันเนี่ย
ก็มีโอกาสพบว่านะคะสารอะคิริลามายเนี่ย
โอ้โหใครเราก็ไม่รู้หรอกนะไอ้ศัพท์พวกนี้เรารู้ว่าอร่อยอะเนอะเออ

มันไม่อันตรายมันคือมันไม่ดูดซับเข้ามาประมาณนี้ค่ะ

แล้วก็สำหรับปลาท่องโกที่ใช้สูตรอ่าสูตรที่มีแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตนะคะ
ถ้าใช้ในปริมาณพอเหมาะเห็นไหม

ก็ไปทอดโดยผ่านความร้อนสารนี้มันจะระเหยออกไป

เราโม่อยู่ในแป้งมันใส่แน่นอน
ถ้าใส่พอเหมาะปุ๊บพอลงน้ำมันมันระเหยออกไป

ถ้าคุณจะขายปลาต้องโกเปลี่ยนน้ำมันให้บ่อยหน่อย
เออใช่พูดถูก
ถ้าสมมุติต่อให้คุณแบบไอ้สารพวกนี้มันไม่อันตราย
แต่ถ้าสมมุติคุณมองไปหรือลูกชิ้นทอดหรืออะไรเนี่ย

ถามหมอตัวเองชอบกินของชอบบอกอ๋อนั่นแหละฮะ

ต่อให้เราไปกินร้านอาหารไฮโซเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำมันเก่า

เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทานปลาท่องโกให้ปลอดภัยที่สุดนะคุณผู้ชม

ปลาตั้งโกกับโจ๊กปลาตั้ง

กับอะไรนะจิ้มไปในไมโลอย่างเงี้ย

อยู่ในเมืองน่ะบางทีอร่อยสู้เจ้าข้างทางไม่ได้นะ
มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าของแพงมันจะปลอดภัย
มันเหมือนกันหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราต้องดูแล
เราอย่ากินบ่อยอย่ากินจนเป็นแบบว่าสะสมสะสมไงพักบ้างพักร่างบ้าง
ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้รู้สึกคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
แล้วถามว่าทำไมรายการข่าวใส่ไข่ของเราไม่เอามาเล่า
แม้กระทั่งไทยรัฐอินสตาแกรมเมื่อสามชั่วโมง
มีการยอมรับอย่างหนึ่งว่าเฮ้ย เจอวัตถุประหลาด
แล้วตกลงมาหรือแม้กระทั่งก่อนตุรเกียจะเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย

เขาบอกอ้าววันนี้มันคืออะไรกันแน่เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกัน
ขอออกเร็วก่อนเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันทีละเรื่องนะฮะ

นี่ถึงขั้นธรรมเนียบขาวต้องออกมาชี้แจง ถูกธรรมเนียบขาวออกมาชี้แจงคือเรื่อง
ของเรื่องเราขอย้อนกลับไปเมื่อสามวันที่แล้วก่อน

เขาบอกว่าปรากฏอยู่เหนือน่านฟ้า
ของอเมริกาเหนือค่ะกับคำถามที่เนี่ย
แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยประเทศจีนเองประเทศจีนเองเขายืนยัน
อเมริกาเหนืออยู่หลายวันนั้นน่ะก่อนที่ ที่มันจะเป็นประเด็นเป็นข่าวเพราะอเมริกาไปยิงตก ไปยิงตกลงมานะฮะ อืมใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นยานตรวจสภาพอากาศ

แต่สหรัฐแย้งว่าเป็นยานสอดแนมรอยในอากาศสูงที่มีความขับซับซ้อน
และเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสอดแนมทั่วโลกของจีน

คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่เขายิงตกกันทั้งหมดสี่อันนะคะสี่ชิ้น
ชิ้นแรกที่สหรัฐออกมาบอกว่าเป็นบอลลูนสอดแนมจากจีน
ซึ่งอันนี้จีนออกมาบอกว่ามันไม่ใช่บอลลูนสอดแนม
มันคือบอลลูนตรวจสภาพอากาศ
แต่ว่าเพราะว่าลมมันพัดมันก็เลยลอยไปผิดทิศทาง
อันนี้คืออันแรก แต่อีกสามอันที่ยิงตกมาค่ะ อ่า
สหรัฐเองก็บอกว่าไม่รู้ว่าคืออะไร

รัฐบาลประกาศก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าคืออะไรไม่เคลียร์
แล้วก็ เหมือนกับมีข้อมูลเกี่ยวกับไอ้สามวัตถุนี้ค่อนข้างน้อยมาก
ซึ่งขนาดเดียวกันเขาบอกวัตถุเนี่ยลักษณะคล้ายรถยนต์นะฮะ
มีวัตถุทรงกระบอกแล้วก็วัตถุเออเรียกได้ว่าเหมือนแปดเหลี่ยม

ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าเอาละการพบวัตถุบินเนี่ย
ตอนนี้อเมริกาเองรัฐบาลนะฮะหมายถึงตัวรัฐบาลเองเนี่ย
ออกมาบอกว่า ไม่มีข้อมูล แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
นะแล้วก็ยิงตก หลายชิ้นในช่วงเวลาไม่ถึงเดือนเนี่ย

เป็นปัญหาใหญ่กว่าที่คิด
เนื่องจากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีรายงานการพบวัตถุลึกลับอย่างนี้บ่อยมาก
อันนี้คือทางการอเมริกาเขาบอกมาอย่างนี้เลย
คือสี่ลำที่ที่เจอแล้วยิงตกมานี่คือในเดือนเดียวค่ะ
แต่คือก่อนหน้านั้นมันก็มีเจอประปรายบ้างถูกไหมคะ
ซึ่งหลายคนก็เลยโต้แย้งกันไปว่าเอ้าแล้วคุณไปยิงตกมา
ถ้ามันเป็นคือคือคนอะเหมือนวิภาควิจารณ์ว่าสหรัฐใช้สิทธิ์อะไรที่อยู่
คุณเลือกที่จะยิงมันตกลงมาทั้งที่คุณยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ก็คือระดับความสูงที่สูงแต่ไอ้สามอันหลังเนี่ย

มันอันตรายต่อการบินของของสายการบินต่อแต่ละสายการบิน

ซึ่งเขาบอกว่าเขาแจ้งเตือนไปหลายครั้งแล้ว

คุณจำได้ไหมฮะตอนนั้นการศึกชิงประธานาธิบดีตอนนั้น

ถ้าวันนี้ มวลมนุษยชาติจะต้องได้รับความจริง

เคยเห็นหนังที่ทำออกมาเหมือนกันนะ เรื่องนี้
คืออะไร คุณพีชทองเจือไปคุยเลย
ซึ่งวันนี้คุณพีชทองเจือก็ออกมาพูดแล้วนะฮะ
เรื่องภัยพิบัติในอนาคตกำลังเป็นที่พูดถึงนะฮะ
ทั่วโลกมันเป็นเห็นไหมเป็นกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศด้วยซ้ำไป
ใช่เพราะตอนนี้อเมริกากับจีนก็คือตีกันเลย

ก็บอกว่าอเมริกาก็ส่งบอลลูนมาสปายที่จีนเหมือนกันนั่นแหละ

ใช่คุณพีชเขาเชื่อ แต่เราไม่รู้กันเอง

แม้กระทั่งประเทศไทยเราเองก็มีนะครับ
ถ้าสมมุติคนที่อยู่เขากระลาหรือ

เขาบอกเป็นจุดหนึ่งนะตอนเนี้ย
เป็นบริบทใหม่ที่อยู่ในการศึกษา

ใหม่มากมาก ตัวเองแล้วที่ยิงตกมา

คือคือเขาก็ไม่ได้ยิงตกแล้วทิ้งไปเลยนะคะ
เขาก็พยายามที่จะตรวจสอบแหละเพียงแต่ว่า

มันต้องตรวจสอบเยอะมันก็เลยยังไม่สามารถ
ชี้แจงให้ได้ชัดเจนว่า

มันมีข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุสามชิ้นหลัง
ที่ยิงตกมาเนี่ยน้อยแต่กำลังหาอยู่

ทำไมเขาชอบไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ

เอาไม่ต้องอะไรตอนที่ตุรเกีย

อุ้ยสวยเนอะ อืม นะฮะเขาบอกว่านั่นคือเมฆคือ

มันอยู่ที่การศึกษาแล้วก็ข้อมูลของแต่ละคน

ที่สนุกคือมันยังไม่มีจุดเริ่มต้น

พอศึกษาอันนี้ก็จะไปเจออีกอันหนึ่ง

เราไม่รู้อะอย่างสมมุติเราเจอโบราณสถาน
ศึกษาสร้างสมัยนี้อะไรแตก

แต่อันนี้มันไม่รู้ที่มาด้วยเขามากันยังไง

ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเกิดงานใหญ่บนโลก

เขาห่วงมนุษย์เรื่องภัยพิบัติในอนาคต
ที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี่แหละ
แล้วก็คิดว่าพวกมนุษย์ได้เจอแน่นอน
นี่มีคนส่งข้อความมาอันนี้ขำดี

ใช่มันคือวิทยาศาสตร์
คือถ้าโลกมนุษย์มีมนุษย์อย่างเราอยู่กันเป็นหลายล้านคนหายใจได้ใช้ชีวิตได้
มินว่ามันก็ต้องมีดาวอื่น ที่มันอยู่แบบนี้ได้เหมือนกัน จริงค่ะ ใช่ไหม
มีคนคิดเหมือนมิ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีจริงค่ะ
จากที่เมื่อก่อนคนบอกว่าเพอร์เจอร์ไร้สาระแต่ตอนนี้พอมันมี หลักฐานวิทยาศาสตร์ปรากฏเนาะอืม
มีภาพมีอะไรอย่างนี้คนก็เริ่มเชื่อไงคนก็เริ่มศึกษาไง
ถ้ามีจริงก็ดีเผื่อเขาจะมา อ๋อนี่มี
มีคนถามว่าถ้ามาจากจีนจริงมันลอยได้ยังไงจีนไม่น่ามีเทคโนโลยีแบบนั้น
หนูขอบอกตรง นี้นะคะว่า เทคโนโลยีของจีนเนี่ยนู่น อวกาศ คือตอน ขอบอกตอนนี้นะ เทคโนโลยีนะรัสเซียอเมริกา จีนอินเดีย โอ้โ ฮ โอ้โ ฮ โอ้โ ฮ ของ จีนนี่ไปนู่นไปถึง ใช่เขาเป็นเขาส่งมนุษย์อวกาศขึ้นไปแล้ว ใช่ค่ะอินเดียอินเดีย ก็เก่งมาก นี่ไงเราแม่เราก็เคยมีนโยบายที่จะส่งไป ไงที่เราจะมีอะไรนะ กระทรวง เนี่ย โอ้แม่แม่ ทำไม แม่ช็อต feel เวอร์ อินเดียก็ไปไกล กว่าเราเยอะแล้ว ส่งยาน อวกาศ ใช่ใช่ ดูดูดู พอก่อนเนาะเอาในประเทศก่อนเนาะ ขอ ให้เข้า ให้ ชาวนา ลืมตาอ้าปากให้แบบว่าเราอยู่ดี
กินดีกันก่อนเนาะให้ทุเรียนส่งไปไกลก่อนอย่าเพิ่งไปอวกาศลูก
ก่อน ถ้ามี ยู เอฟ โอ มาจริงนะจะถามเลย มีวิธีให้คนเป็นหนี้เขาหมดหนี้เร็วไหมชาวบ้านยูเอฟ โอ ไม่ใช่
ผียูเอฟโอคือวิวัฒนาการ
เพื่อจะมีหลักการอะไรมาคำนวณให้

แปดปีที่แล้วไทยรัฐก็ไปทำเธอ

จะเกิดภัยพิบัติแล้วก็เรื่อง ยู เอฟ โอ มันจะไม่ใช่เรื่องคำถามอีกต่อไป อื ม นี่ไง อ้าวดูกันต่อไปเนาะ เธอเขาสัมภาษณ์จะบอกว่าเนี่ยลูกเขาว่า เออ ยู เอฟ เออมนุษย์ต่างดาวเลี้ยง แล้วลูกเขาก็เป็นหมอผ่าตัดหัวใจ

แล้วก็แบบว่าอาจารย์เทพนมเมืองใหม่หรืออาจารย์อะไรอีกคนนึงที่เปิดโรงเรียนที่เชียงใหม่
ที่เป็นคนคิด ดาวเทียมดาวดวงจันทร์ชื่ออะไรนะ

อาจองค์เป็นคนไทยคนแรกที่ขึ้นไปบนดวงจันทร์นะคะไปกับทีม
คือเขาเป็นคนคิดว่าจะทำยังไง
ตอนนั้นคือเอาระบบวางไม่ได้
เขาบอกว่าคุณคิดว่าพวกผมคิดกันเองได้เอง

อย่างเรื่องเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอะค่ะ
มันก็มีทฤษฎีหนึ่งเหมือนกันที่เขาบอกว่าจริงแล้วอะ

การสร้างปิลมิตการทำลอกการคำนวณอะไรอย่างนี้
วิวัฒนาการเราตอนนั้นมันยังไปไม่ถึงแต่ว่า

ฉันอยากเจอ เพราะที่ญี่ปุ่นมีที่ญี่ปุ่นมีเคสแบบนี้เหมือนกัน

ไม่เขาจับแม่ไปสองวิเขาคงอาจจะส่งคือเขารำคาญ

แต่เขาบอกว่าเขาก็แทรกแซงมานานแล้วนะ
เช่นสอนให้เราหัดพิมพ์คอมพิวเตอร์ให้เป็น
คอมพิวเตอร์ติดเครื่องมืออะไรต่ออะไร

เขาบอกว่าสิบคนจะเจอมนุษย์ต่างดาวหนึ่ง
คนอยู่กับคนดังระดับโลก
สังเกตที่ตาเลยคุณไปดูสิมันจะมี
แบบว่าบุคคลสำคัญระดับโลกจะมีหมดเลย
เขาถึงขั้นอดีตประธานธิบดีคนสุดท้ายของโซเวียต
ใช่กวชว่า จากตอนแรกตอนแรกที่เขามีท่าทีเป็นปฏิปักษ์กับอเมริกามาก
เหมือนหายไปช่วงนึงแล้วกลับมาอยู่ก็โอนอ่อนตามอเมริกาหมดเลย

คุณไปพิมพ์ใน Google สิแบบว่ามนุษย์ต่างดาวแฝงในร่างมนุษย์

ตะกุไว้กับ จินตนาการสำคัญกับการเรียนรู้ไอน์สไตน์บอก
มันจำเป็นนะ คุยกันฮาเฮ คิมเบอร์รี่ เห็นป่ะ อย่างที่พี่บอกแควกเหยียบ

เรื่องนี้ดีกว่าใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะคะ
ล้วิธีพิธีแต่งงานเข้าไปทุกทีแล้วนะกับน้องหมากนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมคะก็อยู่ในช่วงจัดเตรียมทุกอย่างเนาะ
เพราะว่าเขาแต่งทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยนะคะ
แต่งในเดือนกันยาแล้วก็พฤศจิกายน

แล้วก็พร้อมกันนั้นเรื่องสร้างเรือนหอด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดค่ะน้องคิมก็หย่อนภาพหวานเนาะ
เป็นเจ้าคู่บ่าวสาวสุดหล่อเนี่ย
แคปชั่นว่าวันวาเลนไทน์ครั้งนี้
และครั้งสุดท้ายในฐานะคู่มั่น
นี่นะคะ สิบสี่ศูนย์สองสองศูนย์สองสองสามนะปีสองสามเนี่ยนะ
งานนี้มีเพื่อนๆนะคะ
แล้วก็แฟนคลับเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์กันเยอะแยะเลย
เป็นคู่รักกันปีสุดท้าย นะคะ อืม
ต่อไปก็จะเป็นครอบครัวแล้ว
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาตินะฮะ
สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม